มีการประชุมของคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะฮะ
โคโรนาสองพันสิบเก้าหรือว่าโควิดสิบเก้า
ซึ่งหลังจากที่ใช้เวลาประชุมนานกว่าห้าชั่วโมง
นายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรีก็ได้แถลงนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยวันนี้นะฮะแถลงว่าที่ประชุมเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่า
สถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าของไทยณขณะนี้
สถานการณ์การแพร่ระบาดก็คือยังคงอยู่ที่ระยะที่สอง
ยังไม่ได้เข้าสู่ระยะที่สามนะครับ
ซึ่งการที่จะเข้าสู่ระยะที่สามก็คือต้อง ติดเชื้อกันเอง
แต่ตอนนี้ยังไม่ปรากฏ ว่าคนไทยเนี่ยจะรับเชื้อกันเอง
โดยไม่ปรากฏต้นต่อมาจากประเทศที่แพร่เชื้ออยู่ก่อน
และติดต่อในหมู่คนไทย
โดยไม่พบว่าผู้แพร่เชื้อมาจากต่างประเทศ
แล้วการแพร่เชื้อต้องมีจำนวนมากในหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ตอนนี้ยังอยู่ในวงจำกัด
แล้วต้นต่อแต่ละคนก็คือมาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างนี้
แล้วก็มาแพร่ต่ออีกคนหนึ่งนะครับ
แต่ว่าก็ได้มีการกำหนดมาตรการต่างเอาไว้เพื่อเตรียมรับมือ
นะครับถ้าสถานการณ์จะไปถึงระยะที่สามจริง
โดยให้โรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนแล้วก็ตามต่างจังหวัดด้วยนะครับ
รวมถึงโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยของตำรวจของทหาร
ให้เตรียมเรื่องของเตียงให้เพียงพอรองรับสถานการณ์ที่จะมาถึง
ถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อกันเยอะจริงนะครับ
ให้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
แล้วก็ได้ติดต่อล่วงหน้าไปยังแพทย์หรือพยาบาลที่ท่านเกษียณไปแล้ว
ถึงเวลาจำเป็นอาจจะต้องรบกวนท่านให้มาช่วยกันนะฮะ
ผลิตได้วันละสองล้านชิ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ต่างประเทศก็ติดต่อมายังกระทรวงการต่างประเทศ
ที่จะให้ความช่วยเหลือไทยด้วยทั้งเรื่องของหน้ากากอนามัยเวชพันธุ์ต่างด้วย
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรี
ก็สั่งให้เอาหน้ากากอนามัยที่เป็นของกลาง
ที่ยึดมาจากคนที่ไปขายเกินราคา

เอาไปแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่างใช้เลย

คือเก็บเป็นของกลางไว้มันก็ไม่ได้ประโยชน์

ส่วนคดีเนี่ยดำเนินคดีต่อนะฮะเดินหน้าต่อ
แล้วก็ให้ตั้งทีมไทยแลนด์ในทุกประเทศ
เพื่อช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ
มีเอกอัครราชทูตแต่ละประเทศเป็นหัวหน้าทีม
บางอย่างเนี่ยอาจารย์วิศนุรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ดำเนินการได้เลย เรื่องที่พูดไปเหล่านี้ ใช่ อ่า
แต่ก็มีบางเรื่องที่ต้องรอเข้าคอรมอลวันพรุ่งนี้
เพราะว่าเป็นระเบียบราชการถูกต้องต้องมีมติคอรมอ
อย่างเช่นจะเสนอให้คณะรัฐมนตรี
ให้ประกาศให้เลื่อนวันหยุดราชการ
เทศกาลสงคราน สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ออกไปก่อน
นี่ฮะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเมษายนที่จะถึงนี้
รู้สึกจะตรงกับจันทร์อังคารพุธใช่ไหมปีนี้
ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะให้หยุดยาวต่อเนื่องกันดีไหม
มีฟันหล่ออยู่ไง สิบสามวันจันทร์สิบสี่วันอังคารสิบห้าวันพุธ

ค่ะก็คือจะไม่เป็นวันหยุดราชการและไม่เป็นวันหยุดของภาคเอกชนด้วยนะคะ
แต่เลื่อนไปเป็นเมื่อไหร่ยังไม่รู้รอดูสถานการณ์ก่อน

เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโอ้โหเดินทางกันเยอะ
ใช่ไหมก็จะไปเจอเจอกันเยอะแล้วการแพร่กระจายมันก็จะ
เพิ่มออกไปอีกนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด
นะฮะที่เดี๋ยวจะกระจายจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดนะครับ
เรื่องนี้ต้องรอมติคอรมอลพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าที่ประชุมวันนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย

คำสำคัญที่คณะหมอท่านพูดก็คือว่า
เราต้องช่วยกันลดความเสี่ยงป้องกันไม่ให้บุตรหลาน
นำเอาโรคโควิดไปแพร่แก่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
ที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่แล้วก็อยู่ที่ต่างจังหวัด
หรือท่านจะต้องไม่เป็นภาหะนำโรคจากต่างจังหวัด
กลับเข้ามายังพี่น้องของท่านหรือเพื่อนร่วมงานของท่าน
ที่อยู่ในกรุงเทพกันเอาไว้ดีกว่าที่จะแก้
เพราะถ้าเป็นแล้วแล้วก็มันแพร่ระบาดในต่างจังหวัดนั้น
มันอาจจะยุ่งยากกว่าเป็นกันในกรุงเทพมหานครมาก
ดังนั้นคณะกรรมการจึงได้มีมติเป็นเอกฉัน
ที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ว่า
ให้งดวันหยุดราชการช่วงสงกรานต์ในวันจันทร์ที่ สิบ
วันอังคารที่ สิบสี่ วันพุธที่ สิบห้า โดยไม่เป็น
และไม่เป็นวันหยุดงานของภาคเอกชน
แต่เดี๋ยวจะกำหนดวันหยุดให้ใหม่ในอนาคต
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กลับภูมิลำเนา
ปะญาติพี่น้องและท่องเที่ยว
แต่ต้องดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าก่อนนะคะ
อกจากนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ที่จะมีการพิจารณาอีกหลายเรื่อง
จากที่ประชุมวันนี้แล้วเดี๋ยวจะไปพิจารณากันต่อ
เช่นควบคุมบางสถานที่ที่มีคนไปอยู่กันเป็นจำนวนมากอะค่ะ
ให้ปิดตั้งแต่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไป
ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยโรงเรียน
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของรัฐหรือเอกชนนะคะ
โรงเรียนอินเตอร์ด้วยนะคะโรงเรียนกวดวิชาก็ด้วยนะคะ
เพราะถือเป็นสถานที่ที่คนไปอยู่รวมกันเยอะ
สถานที่ที่มีคนไปอยู่กันเยอะและมีโอกาสแพร่เชื้อ
ทางมือและสารคัดหลัง เช่นสนามมวย อืม โอ้โห
สนามกีฬาบางประเภท โรงภาพยนตร์
เดี๋ยวจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะคะ
คือสนามมวยท่านอาจจะเอ๊ะไปสารคัดหลังไปติดอะไรยังไง
บางทีไปคลุกกันไปเจอเจอกันเหงื่อกระเด็นใส่กันโดนกันเนี่ยพวกนี้สาร
หลั่งมันออกมาหมดนะฮะ บางทีมือเราไปจับไปกอดคอแสดงความยินดีแล้วมือเราเอามาเข้าหน้าเข้าตาเข้าปาก

ณวันนี้นะคะมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า เพิ่มอีกสามสิบสามรายค่ะ

กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันแล้ว
หรือไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วก่อนหน้านี้สิบหกคน
จากกลุ่มสนามมวยเจ็ดคนค่ะ
กลุ่มสถานบันเทิงสามคนค่ะ
สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้วก่อนหน้านี้หกคนค่ะ

กลุ่มที่สองอันนี้คือผู้ป่วยที่ยืนยันรายใหม่เลยสิบเจ็ดคน
ก็คือเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหกคน
เป็นกลุ่มที่ทำงานใกล้ชิดสัมผัสกับชาวต่างชาติหกคน
เป็นการระบาดแบบกลุ่มก้อนสามคน
การร่วมพิธีทางศาสนาในมาเลเซียสองคนทำให้ตอนนี้นะคะ
ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมรวมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรายครับ
รักษาหายกลับบ้านได้สามสิบแปดราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยแปดราย
เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะ
ถ้าทั่วโลกนี่ก็ผู้ป่วยทั้งหมดนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าแล้วนะฮะ
เสียชีวิตไปหกพันห้าอืมแต่ที่หายนี่ก็มีนะฮะ
ที่หายนี่ก็เจ็ดหมื่นหกนะครับในจีนนี่ก็เยอะสุดนะฮะตอนนี้

รักษาตามขั้นตอนหายได้นะคะ